พูดถึงเรื่องของโรคโควิดที่เราเองแล้วก็อีกหลายประเทศ
ยังใช้คำว่าเอาไม่อยู่ยังไม่สามารถที่จะคุมสถานการณ์ได้ทั้งหมด
ส่งผลกระทบต่อภาคธุรกิจหนึ่งซึ่งต้องบอกว่าน่าเห็นใจมาก
เวลาปิดเนี่ยคือปิดก่อนใครเพื่อนเวลาเปิดเปิดทีหลัง
จนถึงขนาดนี้ยังไม่ได้เปิดเลยดิฉันกำลังหมายถึง
ผับบาคาราโอเกะ สถานบันเทิงทั้งหลายนะคะ สถานบันเทิงทั้งหลาย
คนที่อยู่ในแวดวงธุรกิจนี้ตอนนี้โอดครวนกันเลยนะคะ
เพื่อนผมเพียบเลยกี่เดือนมาแล้วเนี่ยที่มันไม่ได้ทำงานเนี่ย

หลายคนเนี่ยคือเดือดร้อนนะคะเพราะบางคนเขายึดอาชีพนี้คือมาค่อนชีวิตแล้วอะค่ะ
ก่อนหน้านี้นายกส่งสัญญาณว่ากลางธันวาจะเปิดใช่ไหม
แล้วมีการเลื่อนไปเป็นกลางมกราและสุดท้ายแล้วจะเปิดเมื่อไหร่กันแน่
คืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้คุณอนุทินชาญวิรากูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเขาขนคณะผู้บริหารกระทรวงค่ะ
ไปประชุมกันที่จังหวัดพิศนุโลกเมืองสองแควร์
หลังจากที่ประชุมเสร็จนะคะนักข่าวไม่ได้ถามเรื่องที่ไปประชุมที่พิษณุโลกนะ
ไปถามว่าเอ๊ะหมอหนูมาตรการเรื่องของการเปิดสถานบันเทิงผับบาคาราโอเกะเนี่ย
ผู้ประกอบการแล้วก็ลูกจ้างที่เขาอยู่ในธุรกิจกลุ่มนี้
ร้องขอให้เปิดเนี่ยเมื่อไหร่จะเปิดได้สักทีนะคะ
ลองฟังหน่อยคุณอนุทินยืนยันบอกว่าคืออย่างนี้นะเป็นห่วงเป็นห่วงจริง
ที่อันตรายที่สุดเนี่ยเรื่องของการติดเชื้อเรื่องของการแพร่ระบาดเนี่ย
ก็เพราะมาจากการเปิดผับบาคาราโอเกะเพราะว่าอาจจะมีเรื่องของการใกล้ชิดกัน
รวมกลุ่มกันบางคนเมาไงกินแก้วกันแก้วเดียวกัน
เฮ้ยไม่กินข้าวเรารังเกียจ รังเกียจใช่ไหมอ่าชน
เรียบร้อยเรียบร้อยเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วคุณอนุทินก็เป็นห่วงเรื่องนี้นะคะ
ทีนี้คุณอนุทินบอกว่าคือถ้าเกิดว่าครั้นว่าจะเปิดเนี่ย
จะต้องดูสถานการณ์เป็นโซนรายจังหวัดไปเพราะยังคงมีความกลัวในเรื่องของการติดเชื้ออยู่นะคะ
ส่วนในเรื่องของการปรับโซนสีพื้นที่นั้นต้องพิจารณาจากไหนบ้าง
หนึ่ง ปริมาณจำนวนวัคซีนที่ประชากรในแต่ละจังหวัดได้ฉีดไม่พอค่ะ
พูดถึงปริมาณไม่พอต้องไปดูอัตราส่วนหรือสัดส่วน
คนที่ฉีดวัคซีนเทียบกับจำนวนประชากรทั้งหมดของจังหวัดนั้น
อัตราส่วนหรือสัดส่วนจะบอกอะไรคะจะบอกว่าจังหวัดนั้นเนี่ย
ใกล้หรือยังใกล้เข้าใกล้กับคำว่าภูมิคุ้มกันหมู่หรือยัง
ถ้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแปลว่าสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ได้นะคะ
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าบางจังหวัดตอนนี้ก็เริ่มมี
บางจังหวัดเนี่ยผ่อนคลายแล้วนะคะขยับผ่อนคลายแล้วนะคะ
ค่อยเป็นค่อยไปค่ะคุณอนุทินบอกว่าตอนนี้ทางกรมควบคุมโรค
จะพยายามหามาตรการป้องกันแล้วก็ค่อยผ่อนคลายมาตรการให้เร็วที่สุด
เพื่อให้คนไทยได้ฉลองปีใหม่ดีกว่าไม่ได้ฉลอง
การที่เราได้กลับบ้านอันนี้คุณอนุทินบอกนะคะ
ได้พบกับครอบครัวญาติพี่น้องเวลาอยู่ด้วยกัน
กินน้ำแข็งเปล่าก็อร่อยแล้ว อะฟังเสียงจากคุณอนุทินค่ะ อืม เราฉลองปีใหม่ดีกว่าดีกว่าไม่ได้ฉลอง นะ กินกินกินกินเหล้ากินกินอะไรไม่สำคัญเท่ากับเราได้ฉลองกันกลับบ้านพบ ญาติพี่น้องนะครับ เวลาอยู่ด้วยกันเนี่ย
กินน้ำแข็งเปล่าก็อร่อยแล้วนะไม่ต้องกินเหล้าหรอก กินน้ำแข็งเปล่า ไม่ต้องมีน้ำเปล่าใช่ไหมคะดูมี

เหรอคะคืออย่างนี้ความหมายของคุณอนุทินเนี่ย
บางคนเนี่ยปีใหม่ไม่ได้กลับบ้านอยากไปฉลองที่ผับบาคาราโอเกะไง เป็นไง
แต่ถ้าเกิดว่าปีใหม่ถ้าสมมุติว่าไม่เปิดจริง
ก็กลับไปอยู่กับครอบครัวไปทานข้าวไปอยู่ด้วยกัน

คุณผู้ชมทีนี้อย่างไรก็ตามนะคะ
ก็มีคนฝากถึงไปถึงรัฐบาลด้วยบอกว่าเฮ้ยต้องดูแลนะ
ต้องเยียวยาธุรกิจสถานบันเทิงด้วย
ยวนะคะ ยังไม่เห็นอนาคตเลยว่าจะได้เปิดเมื่อไหร่นะคะ

นี่ก็เลื่อนแล้วอีกอีกล่าสุดเนี่ยนะคะ